เรื่องของในตั้มศรีคิ้วช่างตั้มนี่แหละ
ที่มีการลวงเด็กหญิงวัยสิบสี่ไปข่มขืนที่แคมป์คนงาน
แล้วมีการให้ตังค์๑หกสิบบาทลำไยอีกถุงหนึ่งเป็นค่าปิดปาก

ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในตั้มปฏิเสธนะคุณ
บอกว่าผมไม่ได้ข่มขืนแต่เด็กสมยอมเอง

คดีนี้มันเป็นคดีที่อาจจะเกี่ยวพันกับอีกผู้ต้องหาอีกหลายคน
เพราะก่อนหน้านี้ทางครอบครัวของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี

ใช่คือมีห้าคนรวมถึงนายตั้มนี้ด้วย
ที่ทำการข่มขืนแต่ความคืบหน้าของคดีปรากฏว่า

นี่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่ตำรวจสอนอประเวทก็คุมตัว
ในตั้มในตั้มศรีคิ้วหรือว่านายมณัฐกวินพัทรพฤษ
อายุ สี่สิบสาม ปี เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพระโขนงนะคะ
คดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
แคมป์คนงานก่อสร้างแถวประเวท
ก็ไปชี้จุดเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะว่าชุดสืบสวนจับกลุ่มในตั้มได้
ตั้มไปซ่อนตัวหลังจากที่ก่อเหตุ
อยู่ในแคมป์คนงานนั่นแหละที่ระยอง
ก็จับกลุ่มตัวได้เมื่อวานนี้นะคะ
จุดแรกก็คือบริเวณแคมป์คนงานก่อสร้างย่านประเวศ
อันนี้ค่ะคุณผู้ชมพาไปทำแผน
จุดนี้เป็นจุดที่ในตั้มล่อลวงเด็กหญิงวัยสิบสี่ไปข่มขืน
แล้วก็บอกว่าจะพาน้องไปตลาดนัดจะไปซื้อของ
ทีนี้หลังจากนั้นในตั้มก็มีการออกอุบายค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวจะไปเอาเสื้อหน่อย
แล้วชวนเด็กหญิงวัยสิบสี่ไปที่ห้องพักของโรงแรมแถวประเวศ
แล้วบอกว่าเนี่ยเปิดห้องไว้เดี๋ยวจะไปที่โรงแรมก่อนไปเอาเสื้อ

ปรากฏว่าในห้องนั่นแหละครับที่เป็นห้องข่มขืน
ค่ะทีนี้ตอนที่ทำแผนชี้จุดที่สองเนี่ยนะ

ใช่ยืนยันสั้นไงบอกว่าผมไม่ได้ข่มขืนเด็กนะ

อยากให้คุณผู้ชมฟังเสียงจังหวะนี้จากปากในตั้มเลยค่ะ

ยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืน นี่ไงพูดกับสื่อไม่ได้ข่มขืนครับ แต่ทีนี้ค่ะ
พนักงานสอบสวนสนประเวศให้ข้อมูลเป็นข้อมูลในชั้นสอบสวนนะ
บอกว่าในตั้มรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
แล้วก็พยานหลักฐานต่างมันเพียงพอที่จะเอาผิดกับผู้ต้องหา
ก็เลยมีการแจ้งสามข้อหาค่ะ
คือกระทำชำราวเด็กหญิงอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
แล้วก็ภาคผู้เยาว์แล้วก็พาเด็กไปเพื่ออนาจารย์
ทีนี้พอทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จเนี่ย
พนักงานสอบสวนก็จะเอาตัวในตั้ม
ไปขออำนาจศาลจังหวัดพระขนงฝากขังในวันพรุ่งนี้ต่อไป
ทีนี้ก็ต้องหาคนที่ก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสี่คนนี้อีก
เพราะก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปว่าเด็กหญิงก็บอกว่า

ตอนแรกตำรวจก็นึกว่าในพื้นที่สนประเวทพื้นที่เดียวเลย

แต่ปรากฏว่ามันต้องแยกคดีกันอีก
เพราะว่าเด็กโดนข่มขืนหลายพื้นที่